มาดูตัวเงินตัวทองกันหน่อยละกันค่ะ

กินปลาไปกินปลาเขาแล้วก็ไปสู้กับหมาเขาอีกค่ะ
ดูกันหน่อยละกันค่ะจังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปพยายามจับค่ะ

ดุสิตัวเงินตัวทองฟาดหางแบบนี้นี่ทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบที่ชลบุรีเนี่ยก็ต้องเอาบ่วงไปคล้องหัวมันแบบนี้ค่ะคือไปเจอตัวเงินตัวทองตัวใหญ่เลยนะอยู่ในร่องน้ำที่หมู่บ้านสามัคคีสี่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตัวใหญ่ประมาณสักสองเมตรได้คุณผู้ชมมันดุอะแล้วได้ยินเสียงหมาไหมฮงฮงฮงอยู่นั่นนะคะคือน้องหมาพัน
ล้อมรอบอยู่เจ้าหน้าที่เขาเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านใช่ไหมแล้วปรากฏว่าช็อตที่ตัวเงินตัวทองกับหมาปะทะกันกู้ภัยเองก็ต้องหย่าศึกค่ะแล้วก็เอาอันเนี้ยเอาบ่วงไปคล้องคอนี่มันพลิกตัวหงายแบบนี้นะสุดท้ายจับกุมตัวเงินตัวทองได้สำเร็จค่ะแล้วเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้มันเคยลงไปในบ่อน้ำแล้วก็ไปกิน